ค่ะพูดถึงแบบการกลับบ้านกับแบบว่าต่างจังหวัดเนาะ คือหลาย ครอบครัวก็จะได้กลับกันในช่วงปีใหม่แบบนี้แหละค่ะ อืม ค่ะ
เช่นเดียวกับคุณแน็ตอนิพรนางงามสู้ชีวิตของเรา
คุณผู้ชมต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเรารายงานข่าวเนาะที่แบบว่าคือบ้านเขาอะคือติด หนี้ติดสินนะจากแบบคนอื่นที่ทำมาอา ค่ะ

ใช่นะคะแน็ตเปิดใจบอกว่าพี่ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกวันนี้เหมือนยกภูเขาออกจากอกค่ะ
บอกว่าหนูจะทำทุกอย่างให้ครอบครัวเล็กของหนูกลับมามีความสุขอีกครั้งค่ะ
ซึ่งปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะภาษาเหนือเขาว่าไงนะกลับบ้านเขากลับเหนือ

กอดตากอดยายอะปิ๊กบ้านกอดตากอดยาย
ปิ๊กบ้านกอดตากอดยายกอดอุ๊ย
แบบนี้เลยนะคะเพราะว่าคือคุณตาคุณยายเนี่ยคือเป็นกำลังใจของแน็ตนะคะทำให้
แบบคือเป็นกำลังใจที่ทำให้แบบทำมาหากินหาเงินแล้วก็ล้างหนี้ได้คุณผู้ชม
ไปฟังความรู้สึกนะคะของสาวสู้ชีวิตคนกระตันอยู่คนนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากเพราะว่าแบบตอนนั้นก็ท้อมากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าหนูรู้สึกว่าแบบทุกอย่างมีทางออก

กลางตอนที่ตอบได้

เออ แต่ปีหน้าปีกระต่ายน่าจะปังเนาะ
ขอให้ปังค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามา
แล้วก็ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนดีกว่าค่ะ นะคะ แล้วน้องก็บอกว่าหนูไม่ขอมีแฟนพี่หนูขอเก็บเงินให้พ่อแม่ให้ตายายดีกว่า โอ้